ตำรวจสพเมืองอุดรธานีไปตรวจสอบบ้านที่จัดปาร์ตี้อะค่ะ
สระว่ายน้ำขนาดก็คือสี่คูณหกเมตรนะคะความกว้างความยาว
แต่สระลึกเหมือนกันลึกสองเมตร
เจ้าของบ้านชื่อว่านางสิริลักษณ์รัตนาเวศอายุหกสิบ
เธอบอกว่าเธอมีสามีเป็นชาวฮอนแลนด์
สร้างบ้านหลังนี้มาสิบห้าปีแล้วก็สร้างสระว่ายน้ำด้วย
เป็นแฟนคลับหมอลำหลายคณะ
เมื่อวานจัดงานวันเกิดย้อนหลังของเธอคือเธอเกิดวันที่หกเมษายน
หมอลำหลายคณะมาร่วมงานปาร์ตี้
หนึ่งในนั้นก็คือหมอลำคณะเสียงวิหก
ซึ่งน้องอิงดาวขับรถมาร่วมงานตอนสองทุ่มครึ่ง
เที่ยงคืนค่ะกำลังจะเลิกปาร์ตี้แล้ว
แฟนนุ่มของน้องอิงดาวมาถามหาว่าเห็นน้องอิงดาวไหม

เจ้าของบ้านบอกว่าไม่รู้น้องเหนื่อยแล้วเขาไปนอนในบ้านหรือเปล่า
ก็เดินหากันนะคะหารอบบ้านไม่เจอ
ก็พยายามจะหากันอยู่นานจนมีน้องในคณะหมอลำกระโดดไปในสระว่ายน้ำ
แล้วไปเจอร่างของน้องอิงดาวอยู่ก้นสระแล้ว
พยายามนำร่างขึ้นมาปั๊มหัวใจแจ้งกู้ภัยให้นำส่งโรงพยาบาล

ส่วนหลานของเจ้าของบ้านนะคะนางสาวสาวิตรีอายุสี่สิบเอ็ดปีบอกว่า
คือก็เห็นน้องอิงดาวตอนแรกเนี่ยค่ะก็เล่น อยู่ ขอบสระว่ายน้ำกับเด็กน้องที่ จมน้ำ
คือด้วยความที่เป็นงานปาร์ตี้ต่างคนก็ต่างสนุกไม่ได้สนใจอะไรกัน
น้องอิงดาวหายไปสักชั่วโมงหนึ่ง
คือบางคนก็บอกว่าอ๋อเดินออกไปนอกบ้าน
บางคนก็บอกอยู่ในปาร์ตี้นี่แหละด้วยความที่คนมันเยอะก็เลยไม่เจอ
สุดท้ายมารู้อีกทีคือน้องจมน้ำไปแล้ว
ก็ก่อนหน้านี้มันเหมือนกับมีลางอยู่นิดหนึ่ง
หลานเจ้าของบ้านบอกนักดนตรีที่มาติดตั้งเครื่องเสียงริมสระค่ะ
แล้วก็ลูกชายเจ้าของบ้านหกขวบก็เล่นน้ำอยู่ในสระคนเดียวสระใหญ่มาก
คือเด็กหกขวบอยู่ในสระคนเดียวแต่ทำไมสระกระเพื่อม
เหมือนมีคนเล่นคนอื่นอยู่ด้วยก็มีการจุดทูปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
ก็กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นอันนี้เป็นลางที่ก่อนจะเกิดอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะมาเกิดเรื่องกับน้องอิงดาวแทน
ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่บ้านของอิงดาวนะคะ
อยู่ที่ตำบลโนนปอแดงอำเภอผาขาวจังหวัดเลย
ญาติญาติเตรียมงานศพกันค่ะบรรยากาศเศร้ามาก
โลงมีหงสีขาวตั้งอยู่หมายถึงเป็นการส่งร่างผู้เสียชีวิตขึ้นสวรรค์
เป็นหงสองตัวนะคะแม่ของน้องค่ะ ก็คือคุณแม่อายุอายุห้าสิบห้าแล้วนะคะ
นางแม่นันยานัทยา จุดธูปไหว้ศพ แล้วบอกว่าพอรู้ข่าวว่าลูกเสียชีวิตเนี่ย
ไม่ได้หลับเลยไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้ด้วยซ้ำไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์

นางสาวเพียวนางเอกคณะหมอลำที่สนิทกับน้องอิงดาวมาก
นั่งกอดรูปถ่ายอยู่หน้าโรงศพแบบนี้ค่ะ ไม่ยอมไปไหนเลยนะคะ นั่งอยู่แบบนี้
พี่สาวค่ะนางสาวอลิสาอายุสามสิบสามบอกว่าน้องอิงดาวรักครอบครัวมาก
เมื่อก่อนชาวบ้านเรียกนางเอกนางเอกแล้วก็มาเป็นดาวในคณะหมอลำ
ทุกครั้งที่มีการแสดงใกล้บ้านน้องจะมานอนที่บ้านทุกครั้ง
ก่อนน้องเสียชีวิตมีลาง ฝันว่าตัวเองฟันหักค่ะ
แล้วผู้จัดการของคณะหมอลำโทรมาบอกว่าน้องสาวเสียชีวิตนะ
พรุ่งนี้จะชาปนกิจที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะ
ฟันหล่นเนอะแต่ว่าก็เล่าให้สามีฟังเนาะ
ฟังแฟนก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกฝันร้ายก็คงกลายเป็นดี ฝัน ฝันว่ายังไงครับพี่
สำหรับอิงดาวเนี่ยนะคะเธออายุสามสิบนะคะ
อิงดาวดุดดาริกาเป็นนักร้องและนางเอกหมอลำ
สังกัดคณะหมอลำเสียงวิหกเธอรักในการร้องเพลง
เบื้องต้นตอนแรกเนี่ยเธออาจจะไม่ได้ร้องเพลงเก่งมาก
ไม่ได้มีพื้นฐานอะไรไม่ได้แบบเก่งร้องเก่งเต้น
เหมือนกับศิลปินคนอื่นแต่เธอฝึกเธอมีความตั้งใจ
ฝึกฝนเธอพยายามจนเธอเป็นศิลปินสาวหมอลำ
ครองใจแฟนได้มากมายนะคะ
โพสต์รูปของตัวเองไปอาบน้ำมนต์ที่วัด
เมื่อช่วงต้นปี ขอให้สิ่งไม่ดีออกจากชีวิต
แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้ด้วยอันนี้คือภาพนะคะที่ไปรดน้ำมนต์นะคะ
แล้วก็มีข้อความในลักษณะที่ว่าสิ่งไหนที่ศรัทธามันก็ดีหมดแหละ
สิ่งไหนที่ไม่ศรัทธามันก็ไม่ต่างกับกิ่งไม้ธรรมดา

อาบน้ำมนต์ที่วัดขอให้สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต
จากนี้ขอพบเจอแต่สิ่งที่ดีสาธุ
นี่คือสิ่งที่โพสต์เอาไว้เมื่อช่วงต้นปีค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบที่หลายคนก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเกิดอะไรขึ้น